คืบหน้าคดีฆ่าปาดคอสาวโรงงานสาวฮาตาริที่ย่านบางขุนเทียนนั่นเองนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านสารอาญาก็ได้ออกหมายจับผู้ที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
โดยทางด้านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เชื่อว่าคนร้ายยังคงกบดันอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ความคืบหน้าในคดีที่คนร้ายฆ่าปาดคอนางสาวทุเรียนรอดคำทุย

แล้วนำศพไปทิ้งไว้ภายในซอยสแกงาม ยี่สิบหก เขตบางขุนเทียน
ล่าสุดนะคะพลตำรวจโทสานิตมหถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

บอกว่าหลังจากที่ศาลอาญาธนบุรีอนุมัติหมายจับนายเนมินสัญชาติพม่าแล้ว
ฝ่ายสืบสวนก็ทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีกบดันอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะ
รวมถึงชุดสืบสวนก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
กว่าจะได้ตัวผู้ต้องหามาสอบสวน
ยืนยันค่ะว่ามีพยานหลักฐานต่างเพียงพอ
รวมถึงมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ที่มีภาพของผู้ตายออกจากโรงงานไปพร้อมกับผู้ต้องหาค่ะ
มีคนพบครั้งสุดท้ายไปกันสองคน
ตอนนี้เราก็ยึดรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุได้แล้ว
เป็นที่เป็นภานะในการกระทำความผิด

ในเบื้องต้นนะฮะยึดรถได้มีหลักฐานอื่น
ทั้งยานบุคคลวัตถุพยาน นะฮะมีครบถ้วน
นอกจากนี้นะคะตำรวจก็ยังมั่นใจ
ว่าจุดที่พบศพเป็นสถานที่ที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุค่ะ
ส่วนผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่ามีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์ขณะที่พบศพหรือไม่นั้น
และสาเหตุที่ผู้ต้องหาเปลือยกายผู้เสียชีวิต
คาดว่าต้องการเบี่ยงเบนประเด็นให้เป็นการอำพรางคดี

ขณะที่การตรวจสอบทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต
ก็พบว่าของมีค่าบางอย่างหายไป
กดเงินจากสถาบันการเงินแห่งหนึ่งภายหลังจากที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ตำรวจบอกว่ายืนยันนะฮะขณะนี้ทราบแล้วว่าผู้ต้องหาหลบหนีอยู่ที่ใด
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ก็กำลังเร่งดำเนินการแล้วก็ที่สำคัญก็เร่งประสานงาน
ทางด้านของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อป้องกันคนร้ายหลบหนีออกนอกประเทศด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านของพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็วอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามคนร้าย
ให้ได้เร็วที่สุดขณะที่มีการเตรียมจัดสถานที่
ในการจัดทำพิธีแล้วก็รับศพของลูกสาวครับ
โดยการเตรียมจัดงานศพให้ลูกสาวที่บ้านนาแคนอำเภอบุญธริก

ก็มีญาติและเพื่อนบ้านช่วยกันจัดเตรียมสถานที่รับศพ
ที่จะนำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลในช่วงดึกของคืนนี้
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ

จึงให้สามีพร้อมกับเพื่อนบ้านเดินทางไปรับศพ
และให้ข้อมูลเบื้องต้นกับพนักงานสอบสวน
เพื่อใช้เป็นแนวทางติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
โดยผู้เสียชีวิตเป็นลูกคนเล็กจากพี่น้องทั้งหมดสามคน
ก่อนเกิดเหตุทำงานอยู่ที่โรงงานเย็บกระเป๋า
เพิ่งจะย้ายไปอยู่โรงงานในปัจจุบัน
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ส่วนคนร้ายทราบเพียงแต่คำบอกเล่าจากสามี
ว่าอาจจะเป็นคนอาศัยอยู่ในระแวกโรงงาน

ส่วนรายละเอียดอื่นก็ยังไม่ทราบนะครับ
ก็ได้แต่วอนให้ตำรวจเร่งติดตามจับตัวคนร้าย

แล้วก็ไม่ต้องการให้คนร้ายไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกครับ